วันพรุ่งนี้คสชได้เชิญพรรคการเมืองต่างๆให้มาประชุมหารือร่วมกันเรื่องการเลือกตั้งนะครับ
โดยมองว่าการจัดการเลือกตั้งนั้นเป็นหน้าที่ของกกตไม่ใช่คอสช.
ซึ่งท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสชในเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
นายกรัฐมนตรีออกมาตำหนิพรรคการเมืองโดยเฉพาะสองพรรคการเมืองใหญ่
ภายหลังย้ำจุดยืนปฏิเสธไม่เข้าร่วมประชุมกับแม่น้ำห้าสายวันพรุ่งนี้

เปรียบเป็นนักมวยเมื่อกรรมการเรียกไม่ยอมมาก็ควรเลิกชก
ขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
มองเป็นเพียงแค่การตีรวนไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อการหารือ
ภายหลังเสียงตำหนินี้มีการโต้กลับทันทีจากคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยว่า
เมื่อเวทีนี้ไม่ได้ดำเนินการอย่างอิสระ
เพราะมีผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของ
พรรคพลังประชารัฐนั่งหัวโต๊ะประชุม
ไม่ต่างกับเจ้าของค่ายมวยที่ส่งตัวเองลงแข่ง
คุณสมบัติความเป็นกลางจึงไม่เพียงพอที่จะเรียกให้พรรคการเมืองมารับฟังกติกาได้
ด้านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ระบุส่วนตัวไม่อยากตอบโต้
แต่ขอตั้งคำถามถึงประโยชน์ของประเทศที่ต้องการการเลือกตั้งที่สุจริตและเป็นธรรม
แต่พลเอกประยุทธ์และโฆษกรัฐบาลกลับบอกว่าเวทีนี้ไม่ใช่เวทีการหารือหรือตอบคำถามใดๆ
ในขณะที่ยังมีความสับสนว่าผลเอกประยุทธ์จะเป็นกรรมการหรือผู้เล่น
สชกับพรรคพลังประชารัฐจะไปเกี่ยวกันได้ยังไง จะไปเกี่ยวกันยังไงไม่เกี่ยว แต่ถ้าพูดในมุมมองของรัฐบาลเนี้ยมันมันก็อาจจะมีการ แล้วก็รัฐบาลเขาก็มี คนที่เขาอยากจะไปเล่นการเมืองเขาก็ไปคนไม่อยากเล่นการเมืองเขาก็ไม่ไป ก็จะมีอะไรก็ไม่เห็นมีอะไรเลย พูดง่าย

ไว้กับสิ่งที่กำลังปฏิบัติมันไม่ตรงกันนะครับ

แต่ท่านเมื่อท่านเห็นว่ามัน ไม่ใช่
ก็ท่านก็แสดงความเห็นของท่าน นะครับ ก็ต้องถามก็เราก็ถามไปครับว่าตกลงท่านเป็นกรรมการหรือท่านเป็นผู้เล่น ขณะที่แกนนำพรรคพลัง
ประชารัฐนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจยังมั่นใจพรรคจะได้ที่นั่งสสทั้งประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งพร้อมยืนยันไม่จำเป็นที่พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกจากตำแหน่งหากประกาศ
ความชัดเจนว่าจะเป็นหนึ่งในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
ยังมีควันหลงที่น่าสนใจระหว่างการปฏิบัติภารกิจของพลเอกประยุทธ์

ทดลองให้บริการเดินรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงแบริ่งสมุทรปราการ
ช่วงหนึ่งได้สอบถามประชาชนที่มาต้อนรับว่ามาจากไหน
เมื่อมีเสียงตอบรับว่ามาจากบางปูจึงกระเซ้าทันทีว่า
มาจากบางปูแล้ววันนี้ยังมีปูอยู่หรือไม่ พื้นที่นี้เคยไป
ประเด็นนี้มีข้อความจากคนแดนไกลนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
วันนี้อากาศหนาวจามเป็นพิเศษเหมือนมีคนถามถึง
ปูคนนี้ยังสบายดีและอยู่ทุกแห่ง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน